ท่านประธานที่เคารพผมสลันทิมสุวรรณ
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดเลยพรรคเพื่อไทย
วันนี้ขอร่วมอภิปรายใน
ถึงความไม่เหมาะสมและความสิ้นหวัง
ของการจัดทำร่างงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพัน
โดยผมจะเน้นไปที่งบประมาณที่มี
ส่วนในการที่ควรจะสนับสนุนด้านการเปลี่ยนแปลง
ระบบราชการให้สะดวกสบายต่อประชาชน
หรือที่เราเรียกกันว่าการปรับให้เข้าสู่
การให้บริการประชาชนผ่านช่องทางทางอิเล็กทรอนิกส์
และการสนับสนุนให้ประเทศไทยพร้อมก้าวเข้าสู่เทรนด์ใหม่ของโลก
อย่างการเข้าสู่โลกดิจิทัล
ของประเทศไทย แต่จากเอกสารงบประมาณในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เอ่อ หกสิบหก ครับท่านประธาน
สิ่งต่างเหล่านี้ครับไม่มีจุดที่แสดงให้เห็นเลยว่า
รัฐบาลมีความจริงใจในการพัฒนาหรือสนับสนุน
เรียกได้ว่าการจัดงบประมาณในครั้งนี้
ไม่เพียงแต่ว่าแสดงถึงความไม่จริงใจ
แต่ว่ามันจะแสดงถึงความสิ้นหวังไม่ว่าจะเป็นในปัจจุบัน
แต่ยังรวมไปถึงในอนาคต เนื่องจากในหลาย ๆ โครงการ
มีการผูกพันงบประมาณข้ามปีทำให้เกิดความ
ที่ทำให้ไม่สามารถแก้ไขได้หลังจากนี้
ถ้าให้พูดนะครับท่านประธานมันก็เหมือนเรื่องโกหก
เพราะว่าจากตลอดหลายปีที่ผ่านมา
ท่านนายกรัฐมนตรีรวมถึงคณะรัฐบาลท่านรัฐมนตรีเอง
มักจะทำเป็นให้ความสนใจและให้ความสำคัญ
ในการผลักดันและสนับสนุนเรื่องต่างเหล่านี้
ไม่ว่าจะเป็นการที่จะแปรรัฐบาลเป็นรัฐบาลดิจิทัล
การสนับสนุนเทคโนโลยีใหม่
การทำให้ประชาชนเข้าถึงสิ่งต่างเหล่านี้

นี่คือสิ่งที่รัฐบาลพยายามสร้างภาพให้เห็นว่าเขาต้องการ
ไม่ว่าจะเป็นการไปออกงานการผลักดัน
การจัดนิทัศกาลการให้ข่าวการให้สัมภาษณ์ต่าง
รวมถึงการเดินสายพบนักธุรกิจต่างๆครับ
มันเป็นสิ่งที่ตัวรัฐบาลท่านนายกเองเนี่ย
พยายามแสดงให้เห็นว่าเขามีความต้องการจะผลักดันเรื่องต่างเหล่านี้
แต่ว่าเมื่อถึงเวลาที่จะเป็นหน้าที่ของรัฐบาลในการผลักดันจริงๆนั้น
สิ่งที่สะท้อนออกมาจากการจัดทำงบประมาณในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้

ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ท่านรัฐมนตรีไปทำอะไรให้ท่านนายกโกรธหรือว่าอะไร

ทั้งทั้งที่พันธกิจและหน้าที่นั้นมีความสำคัญ
ต่อปัจจุบันและอนาคตของประเทศไทยอย่างมาก
เราพูดถึงวิสัยทัศน์ เรามาดูวิสัยทัศน์ที่เพื่อนสมาชิกเพิ่งพูดไปนะครับ
วิสัยทัศน์ที่กว้างไกลแต่ทำไมงบประมาณจึงมีเท่านี้
ในขณะที่อย่างที่ผมว่าไปท่านนายกพยายามบอกว่าเราสนับสนุนอย่างนั้นอย่างนี้
แต่งบประมาณที่ได้รับจัดสรรกลับไม่แสดงอะไรอย่างนั้นเลย
มันแสดงให้เห็นว่ารัฐบาลไม่ให้ความสำคัญไม่เข้าใจ
และไม่สามารถนำพาประเทศไปในทิศทางที่ถูกต้องได้
ถ้าให้พูดกันตรงๆท่านนายกอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่า
ตอนนี้เราอยู่ตรงไหนโลกกำลังไปทางไหนเรากำลังทำอะไรอยู่
เพราะฉะนั้นไม่มีทางที่ท่านนายกและรัฐบาลจะสามารถนำประเทศไทยไปในทิศทางที่ถูกต้องได้
แต่ยังโชคดีครับท่านประธานที่คนไทยมีความพยายาม
มีความสามารถในการปรับตัวในการเอาตัวรอด
ถึงแม้รัฐบาลจะไม่ทำหน้าที่ของตัวเองมากน้อยขนาดไหน
ประชาชนก็หาช่องทางในการเอาตัวรอดในการพัฒนาในการเปลี่ยนแปลง
เพื่อที่จะไปสู่โลกในอนาคตได้
แต่ครับท่านประธานถ้ารัฐบาลมีความจริงใจหรืออย่างน้อยมีความเข้าใจสักนิดหนึ่ง
ในการพัฒนาประเทศหรือการสนับสนุนประชาชนเนี่ย
ประชาชนจะไม่ต้องลำบากแบบนั้นครับ
แล้วสิ่งที่รัฐบาลหรือประเทศไทยควรทำตอนนี้คืออะไร
ผมจะยกตัวอย่างให้สั้นคือ
อย่างประเทศสิงคโปร์ประเทศเพื่อนบ้านเรา
เขาได้มีการทำข้อตกลงด้านเศรษฐกิจดิจิทัล

เพื่อสร้างความร่วมมือกับประเทศอื่น
เนื่องจากเขาเข้าใจว่าเทคโนโลยีเหล่านี้ครับ
ทำให้รายจ่ายต่างในการทำธุรกิจ
ไม่ว่าจะในประเทศหรือระหว่างประเทศนั้น
มีค่าใช้จ่ายที่ถูกลง
ทำให้ประชาชนมีโอกาสมากขึ้น
ในการที่จะสร้างธุรกิจใหม่
และสร้างความสัมพันธ์ด้านธุรกิจกับต่างประเทศ

เขาจึงทำข้อตกลงเหล่านี้ขึ้นมากับหลายประเทศ
เพื่อสร้างกฎและทำให้ประชาชนสามารถทำธุรกิจได้อย่างสะดวก
ทีนี้เมื่อประเทศอื่นทำอย่างนั้น

ประเทศเราตอนนี้ถ้าให้พูดตามตรง ตามดัชนีต่างๆที่มีการเก็บสถิตินั้น
ประเทศไทยไม่ได้แย่ครับท่านประธาน
แต่คำว่าไม่ได้แย่ ก็ไม่ได้หมายถึงว่ารัฐบาลทำอะไรเลยเหมือนกัน
ผมขอยกตัวอย่างดัชนีขึ้นมาตัวหนึ่งก็คือการพัฒนาดิจิทัล
อันนี้สำรวจในปี สองพันยี่สิบ ประเทศไทยอยู่อันดับกลางๆครับ
อยู่กลางตารางเลยถ้าเต็มร้อยก็อยู่ห้าสิบ
แต่เมื่อเราลงไปดูในรายละเอียดครับว่าทำไมไทยที่อยู่อันดับห้าสิบเนี่ยไม่ดีขึ้น
หรือว่าทำไมเราไม่ลงไปต่ำกว่านั้น
ต้องบอกว่าที่เรายังอยู่ตรงนี้ได้ แทบจะเพราะเอกชนล้วนๆเพราะประชาชนล้วนๆ
รัฐบาลแทบจะไม่ได้ทำอะไรเลยในการส่งเสริมคุณภาพ
ศักยภาพในการแข่งขันด้านดิจิทัลของประเทศไทย

อ้าวแล้วถ้าอย่างนั้นตลอดหลายปีที่ผ่านมา
ประมาณที่จัดไปมันหายไปไหนหรือมันไปอยู่ที่ไหน มันไม่ได้หายไปไหนครับท่านประธานเพียงแต่ว่า
ไปนั้นผลที่กลับมามันไม่ได้แสดงถึงความแข็งแกร่งหรือไม่ได้ช่วยเพิ่มศักยภาพในการแข่งขัน
ขันให้กับประเทศไทยเลย อย่างที่เพื่อนสมาชิกได้บอกไปครับ ยกตัวอย่างงบประมาณในปีนี้
งบประมาณของกระทรวงดีอีเกือบ เจ็ดพัน ล้าน ครึ่งหนึ่งเป็นงบลงทุน
ซึ่งควรจะนำไปเพื่อพัฒนาและสนับสนุนสิ่งต่างๆเหล่านี้ให้เกิดขึ้น
แต่ว่า มันกลับไม่เป็นอย่างนั้นครับท่านประธาน
เพราะงบลงทุนที่ควรจะเป็นงบที่กำหนดอนาคตของประเทศ
กว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถูกใช้ไปกับงบก่อสร้าง ไม่เพียงเท่านั้นครับ
งบที่เหลือที่โครงการต่างที่บอกว่าเราจะทำอย่างนั้นพัฒนาระบบ
เพื่อรองรับการพัฒนา จริงๆมันกลับถูกใช้ไปเพื่อการจ้างที่ปรึกษาครับ
รวมเป็นตัวเงินหลายร้อยหลายพันล้านครับท่านประธาน
อยู่กับการจ้างที่ปรึกษาซึ่งถามว่าจ้างแล้วมีผลอะไรกับประชาชน
ไม่มีครับท่านประธานไม่มีอะไรที่เราเห็นได้เลยว่ามันสร้างผลประโยชน์กลับมาสู่ประชาชน
แล้วถ้าอย่างนั้นสิ่งที่เหมาะสมมันคืออะไร
อะไรคือตัววัดที่เหมาะสมว่าสิ่งที่เราทำไปสิ่งที่รัฐบาลเอาเงินภาษีประชาชนจัดสรรออกไปเนี่ย
มันย้อนกลับมาถึงประชาชนได้
ผมยกตัวอย่างง่ายๆครับว่า สิ่งที่จะทำให้ประชาชนรู้สึกว่า
งบประมาณถูกใช้ไปอย่างคุ้มค่า คือเขาได้ใช้จริงๆไงฮะท่านประธานแค่นั้นเอง
ผมจะยกตัวอย่างมาให้ท่านประธานได้เข้าใจรวมถึงเพื่อนๆสมาชิกด้วยก็คือ
โครงการเน็ตประชารัฐครับที่ท่านบอกว่าจะให้เน็ตฟรีทั่วประเทศใช่ไหมฮะ
ตัวชี้วัดครับคือมีผู้ใช้ สี่แสน อันนี้คือตัวชี้วัดที่เขาจะบอกว่าเขาสำเร็จแล้ว สี่แสนคนนะฮะ
ประชากรไทยทั้งหมดครับท่านประธานเกินหกสิบล้านนะฮะ
การตั้งเป้าไว้ที่สี่แสนเนี่ย ไม่ใช่อะไรที่เหมาะสมเลย
มันแสดงถึงความไม่มีศักยภาพ หรือไม่ก็แสดงว่าเราไม่ตั้งใจที่จะทำสิ่งนี้เพื่อประชาชนส่วนใหญ่จริงๆ
ไม่ว่าจะทางไหนมันก็เป็นความล้มเหลวของรัฐบาลในการใช้งบครับท่านประธาน
แล้วอย่างนั้นตัววัดที่เหมาะสมคืออะไร
ตัววัดที่เหมาะสมคือ สิ่งที่ประชาชนจะรู้สึกได้
มันควรจะเป็นว่าสัญญาณโทรศัพท์ สัญญาณอินเทอร์เน็ต สิ่งต่างๆ เหล่านี้ครับ
มันครอบคลุมทั่วทุกพื้นที่ของประเทศไทยมากน้อยขนาดไหน
แล้วถ้ามันยังไม่ครอบคลุมปีต่อไปพื้นที่ที่ไม่ถูกไม่ถูกครอบคลุมนั้นควรจะต้องลดน้อยลง
สัญญาณโทรศัพท์สัญญาณอินเทอร์เน็ตหรือแม้แต่การเข้าถึง อุปกรณ์สื่อสารต่างๆเนี่ยครับ
นี่คือพื้นฐาน นี่คือโครงสร้างพื้นฐานของระบบเศรษฐกิจดิจิทัลที่กำลังเป็นเทรนด์ของโลก
ถ้ารัฐบาลจริงใจถ้ารัฐบาลส่งเสริมอย่างมีมาตรฐาน
นักเรียนที่เรียนออนไลน์ในช่วงโควิดครับก็จะสามารถเรียนออนไลน์ได้โดยที่ไม่ต้องมีข่าวว่า
เด็กมาขอบริจาคซิมมือถือมาขอบริจาคค่าเน็ตเพื่อที่จะเอาไปเรียนออนไลน์
มีหลายพื้นที่ครับท่านประธานที่สัญญาณโทรศัพท์ไม่สามารถเข้าไปถึงได้
บางทีก็อยู่ในเขาบางทีก็อยู่ไกลสัญญาณเข้าไปไม่ถึง
ทำให้เขาไม่สามารถที่จะวางแผนหรือทำการเพาะปลูกที่มีประสิทธิภาพได้
การใส่ปุ๋ยการดูแลรักษาพืชไร่ การดูแลสวนของตัวเอง
หรือแม้แต่ว่าวันนี้พายุจะเข้าควรจะต้องทำอะไร
อาจจะมีพายุฝนเข้ามาพืชพืชผลเขาอาจจะเสียหาย
สิ่งต่างเหล่านี้ครับมันอาจจะดูไกลเกินไปจากคำว่า เศรษฐกิจดิจิทัล
แต่จริงไม่ใช่ครับทั้งหมดมันเกี่ยวพันกัน
ถ้าเรามีพื้นฐานโครงสร้างพื้นฐานที่ดี
สิ่งต่างๆเหล่านี้คือประโยชน์ที่ประชาชนจะได้รับ
คุณตาที่จังหวัดผมที่ปลูกอ้อยก็จะทราบได้ว่า
วันนี้ควรจะใส่ปุ๋ยไหมพรุ่งนี้ฝนจะตกไหม
จะต้องเตรียมอุปกรณ์มากน้อยขนาดไหนจะต้องระวังอะไรไหม
วันนี้พายุจะเข้าไหม สิ่งต่างๆเหล่านี้ครับ
กรมอุตุเองพยากรณ์ได้แม่นยำมากขึ้นครับ
แต่มันไม่มีประโยชน์เลยครับว่าถ้าท่านจะพยากรแม่นยำ
แต่ว่าข้อมูลเหล่านี้เข้าถึงประชาชนไม่ได้
ประชาชนเข้าถึงข้อมูลเหล่านี้ไม่ได้เขาก็จะใช้ประโยชน์จากมันไม่ได้
นี่คือความสำคัญของโครงสร้างพื้นฐานด้านดิจิทัลของประเทศครับ
ที่ดูเหมือนว่ารัฐบาลจะละเลยมันไปซะทุกครั้ง
อีกประเด็นหนึ่งครับท่านประธานที่ผมเชื่อว่าเรามีการพูดกันหลายครั้ง
และจริงๆก็มีการพูดกันมาตั้งแต่ก่อนที่ผมจะมาเป็นสสด้วยซ้ำ
คือตลอดหลายปีที่ผ่านมาครับเรามีการพูดกันว่า เราต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงรัฐบาล
จนกลายมาเป็นเราจะเป็นรัฐบาล สี่จุดศูนย์ เหมือนในวิสัยทัศน์ของกระทรวง
ชื่อเปลี่ยนไปเรื่อยๆครับท่านประธานแต่ว่าสิ่งที่ยังเหมือนเดิมคือไม่มีผลลัพธ์
ประชาชนก็ยังต้องลำบากในการติดต่อราชการประชาชนยังไม่ได้รับความสะดวกสบายเท่าที่ควร
ทั้งที่เทคโนโลยีต่างมันพร้อมที่จะทำให้ประชาชนได้รับความสะดวกสบาย
ไม่ต้องต่อคิวเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงเพื่อที่จะไปทำเรื่องกับราชการ
แล้วมันเป็นเพราะอะไรทำไมเราทำไม่สำเร็จ
เพราะว่า ตัวท่านเองท่านนายกหรือแม้แต่รัฐบาลทั้งหมด
ท่านพูดท่านฝันครับแต่ว่าพอถึงเวลาเหมือนตอนนี้ครับ
ที่เวลาที่ท่านต้องจัดงบประมาณให้กับกระทรวงต่างๆตามความเหมาะสม
ท่านไม่สามารถทำให้มันถูกต้องให้เหมาะสมได้
กลุ่มที่ต้องทำงานที่มีความสำคัญท่านก็ให้งบประมาณน้อย
เพราะฉะนั้นมันถึงไม่มีวันสำเร็จไงฮะ
การปฏิวัติระบบราชการมันไม่ใช่งานง่าย
มันไม่ใช่อะไรที่จะสำเร็จได้ง่าย
มันต้องการความเอาใจใส่ความตั้งใจจริง
แต่ผมคิดว่าท่านนายกอาจจะคิดว่ามันง่ายฮะ

เหมือนตอนที่ท่านนายกปฏิวัติรัฐประหารอันนั้นมันง่ายฮะ
แต่การปฏิวัติระบบราชการให้ช่วยรัก ช่วยให้บริการประชาชนเนี่ยมันทำยากครับ

อีกปัญหาหนึ่งก็คือการคุ้มครองประชาชน
เราได้ยินเราได้เห็น
เราเห็นชื่อของหน่วยงานต่าง

แต่ทุกวันนี้ครับประชาชนก็ยังถูกแก๊งคอลเซ็นเตอร์
ก็ยังถูกหลอกลวง
ก็ยังถูก กลายเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพออนไลน์เหล่านี้ครับ
แล้วงบประมาณส่วนที่ควรจะช่วยเหลือมันหายไปไหนครับ

ก่อนที่เราจะสรุปว่ามันควรไม่ควร
เราไปดูในเล่มขาวคาดแดงสักนิดหนึ่งครับว่า
โครงการต่างๆเหล่านี้มันมีอะไรที่มัน น่าสนใจบ้าง
ขอสไลด์สามหน้าสุดท้ายหน่อยครับ

แต่ว่าอันนี้คือโครงการที่ผมคัดมานะครับ

จากเล่มขาวคาดแดงจากกระทรวงกระทรวงเดียว
จากกรมเดียวด้วยซ้ำถ้าผมจำไม่ผิด

หลักสิบล้านขึ้นทั้งนั้นนะท่านประธาน
เป็นงบประมาณที่ควรจะไปส่งเสริม
ควรที่จะไปพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานต่าง

หมดไปกับการจ้างที่ปรึกษาท่านประธาน

จ้างที่ปรึกษาทุกกระทรวงทุกหน่วยทุกกรมเลยฮะ

หน่วยท่านรับเงินมาแล้วท่านก็เอาเงินไปจ้างคนอื่นต่อนะฮะ
สิ่งต่างเหล่านี้ครับท่านประธาน
แล้วมันจะทำให้ประเทศเราพร้อมกับการพัฒนาพร้อมที่ไปถูไปสู่โลกข้างหน้าได้ยังไงฮะ

เป็นโครงการที่ผมอภิปรายมาตั้งแต่ปีที่แล้วด้วย

ท่านน่าจะทราบนะว่ามันเกี่ยวกับการพัฒนาด้านเทคโนโลยีต่าง

ตลอดสามปีที่ผ่านมางบประมาณทั้งหมด สามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อย ล้าน
งบก่อสร้างล้วนเลยครับท่านประธาน
ผมไม่ได้บอกว่าก่อสร้างมันผิดนะครับ
เพียงแต่ว่า สาม ปีเนี่ย
มันควรจะมีอะไรให้กับประชาชนได้ใช้บ้างไหมฮะ
ไม่ใช่ว่าจะรอว่าสร้างให้เสร็จแล้วค่อยได้ใช้ทีเดียว
โครงการท่านเนี่ยโครงการเป็นพันล้านนะฮะ
จะไม่ให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการได้ใช้ประโยชน์สักนิดเลยเหรอ

นอกจากนั้นครับ บางโครงการครับท่านประธาน
สร้างระบบบอกว่าจะทำระบบ
เพื่อรองรับการพัฒนาสู่เศรษฐกิจดิจิทัล
สุดท้ายครับพอเข้าไปดูในรายละเอียด

เขียนว่าซื้อระบบเลย สี่สิบ ล้าน
ซื้อระบบมันตรงๆอย่างนี้เลยไม่รู้เหมือนกันว่าระบบอะไร
แล้วเราทำอะไรได้จากสิ่งนี้
อีกอันหนึ่งที่ผม รู้สึกแปลกใจครับก็คือ
โครงการส่งเสริมเด็กทุนไทยสร้างชาติครับ
อ่านผ่านๆก็เหมือนให้ทุนเด็กใช่ไหมฮะพอ
พอลงไปดูจริงครับไม่มีใครได้ทุนนะฮะในโครงการนี้
ไม่มีอะไรเลยครับ เป็นการค่าใช้จ่ายในการพัฒนาระบบ

แล้วที่ใส่เด็กทุนไว้นี่คือให้ให้พวกผมเข้าใจผิดเล่นๆเหรอ
อันนี้อันนี้คือความไม่เหมาะสม

และจากที่ผมฟังอภิปรายมาทั้งวันเนี่ย
มันไม่ได้มีแค่กระทรวงที่ผมดูด้วยซ้ำ

ถ้าท่านจะบอกว่าอ๋อเดี๋ยวค่อยแก้ก็ได้
ผมว่าถ้าผิดขนาดนี้ครับทำใหม่ง่ายกว่าครับ
เพราะฉะนั้นทั้งหมดทั้งมวลนี้ครับเป็นเหตุผลที่ผมไม่สามารถ
รับร่างพรบงบประมาณฉบับปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้ครับท่านประธาน